และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ทำงานหนักค่ะทำงานหนักมาประมาณหนึ่งถึงสองเดือนแล้วนะคะ
ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่

และก็มีอีกหนึ่งเรื่องเข้ามาให้ยุ่ง
เข้ามาให้ปวดหัวอีกแล้วนะคะก็คือมีการชี้แจงว่าผีน้อย
อยากจะกลับประเทศเพราะว่ากลัวไวรัสโคโรนานี่แหละนะคะ
ซึ่งทีมข่าวหลายสำนักแหละไปถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ

ที่บอกว่าช็อกเราเหมือนกันเพราะว่าคุณอนุทินพูดแบบนี้ค่ะ
ผมก็รู้สึกช็อกเหมือนกันว่าทำไมมีเรื่องแบบนี้ด้วย
เพราะแผนไม่ได้เตรียมเอาไว้ โอ้โห
นี่คือเป็นคำพูดที่มาจากรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของไทย
อ่าแต่แต่แต่คุณอนุทินบอกว่าก็
จะประชุมแหละแล้วก็จะทำอย่างเต็มที่อะ
พูดว่าอย่างไรบ้างฟังพร้อมกันค่ะ
ประสานงานไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยที่เกาหลี
ประสานไปยังสายการบินต่างจากเกาหลีที่เข้ามาเมืองไทยว่า
ภายใต้กฎหมายใหม่นะไม่คัดกรองกันไม่ช่วยคัดกรองกัน
เอาคนที่มีเชื้อเอาคนที่มีปัญหาเข้ามาในราชนาจักรเนี่ย
จะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างต้องส่งกลับ ค่าใช้จ่ายต่าง
แม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในการ อ่า อ่า
ควารันทีนในการกักตัวก็ต้องเป็นของเจ้าตัวนะครับ
มันมันมีมาตรการอยู่มีมีบทบรรยัติในกฎหมายอยู่
คุณอนุทินนะคะก็ขอความร่วมมือจากสายการบินต่างๆด้วยเนี่ยนะคะ
ช่วยคัดกรองเบื้องต้นแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวมีประชุม
คือความยากมันอยู่ตรงที่ว่ามาแล้วเนี่ยเป็นพันคนเนี่ย
คุณบอกว่าให้เขากักตัวเองที่บ้านสิบสี่วัน
คำถามต่อคือคุณจะรู้ได้ไงว่าคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
สิบสี่วันเขาจะไม่ออกไปไหนเลยนี่คือความยาก
เพราะฉะนั้นคุณต้องทำงานให้ไวค่ะมาตรการรับมือคุณต้องมี
คุณต้องคิดล่วงหน้าไปดักทางไว้ก่อนไม่ใช่ว่าให้ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วคุณค่อยทำ
และเนี่ยจะทำยังไงให้สี่ห้าพันคนมาอยู่ในที่เดียวกันได้ไหม
กักตัวไม่ให้เขากลับบ้านเนี่ยเพื่อความปลอดภัยไง เออ ค่ะ
ส่วนตัวเลขเนี่ยนะคะของจำนวนผีน้อยที่จะเดินทางกลับไทย
มันเพิ่มขึ้นตลอดเลยคุณตอนแรกบอก สองพัน สามพัน ห้าพัน
ตอนนี้บอกจะเฉียดหมื่นอยู่แล้วเนี่ยนะคะนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าตอนนี้
ในเรื่องขั้นตอนการรับมือที่บอกว่าจะถึงหมื่นคนเนี่ย
จะทำอย่างไร บอกว่าต้องรอรอจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสรุปตัวเลขมาก่อน
เพื่อจะวางแผนรับมือโดยจะใช้มาตรการเดียวกับคนไทยที่กลับมาจากอู่ฮั่น
ควบคุมโรคตามมาตรฐานแบบนั้นเลยในส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัด
จะมีอสมกว่าหนึ่งล้านคนจากทั่วประเทศช่วยเฝ้าระวังอ้าว
ก่อนหน้านี้มีข่าวค่ะว่ามีผีน้อยกลับมาจากเกาหลีใต้แล้ว
กลับถึงประเทศไทยแล้วเจ็ดคนหลายคนเป็นห่วงเจ็ดคนอยู่ที่ไหนบ้าง
ทำอะไรที่ไหนอย่างไรติดเชื้อมาหรือเปล่าพันธุ์ตำรวจเอกเชิงรนริมพดีนะคะ
เป็นรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองปฏิเสธกระแสข่าวที่ผีน้อยเดินทางกลับประเทศไทยที่ก่อนหน้านี้
และในข่าวเนี่ยที่เขาแชร์ออกมาในโลกโซเชียลมีเดียบอกว่ามีบางคนติดโควิดมาแล้วด้วย
บอกว่าพูดแบบนี้นะโฆษกตมนะคะยอมรับมีเจ็ดคนเดินทางกลับไทยจริง
แต่ทั้งหมดผ่านการตรวจวัดไข้ด้วยเทอร์โมสแกนอย่างละเอียดแล้ว
และผ่านเทอร์โมสแกนเจ็ดคนสองคนเนี่ยมีไข้
ก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลไปตรวจดูซิว่าติดโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
แต่มันใช้เวลาสองวันไงคะตอนนี้ยังไม่ยืนยันเนี่ยนะคะ
ส่วนห้าคนที่เข้ามาแล้วทำประวัติกลับไปกักตัวที่บ้าน
ที่บ้านอีกแล้วคุณ สิบสี่ วัน ซึ่งจะมีหน้าที่กรมเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคไปตรวจเป็นระยะ
ถ้าใครมีไข้ขึ้นมาจับเข้าโรงพยาบาลทันที
ส่วนประเด็นหน้ากากอนามัยขาดแคลนตอนนี้และนอกจากขาดแคลนแล้วบางทีไม่ได้คุณภาพด้วย
มีอีกหนึ่งคนเนี่ยค่ะนะเป็นนักการเมืองชื่อดังชื่ออะไร
คุณศิระเจนจาคะจากพรรค ประกาศเลยบอกจะสละเงินเดือนตัวเอง พลังประชารัฐ
หน้ากากอนามัยหน่อยมาแจกชาวบ้านในพื้นที่หลักสี่และจตุจักร
เอาเป็นหมื่นชิ้นเดี๋ยวผมจะลงพื้นที่แจกไปเลย
แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะคะพอแจกไปแล้วเนี่ย
นายเวียรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
น่าจะได้รับไปด้วยเนี่ยนะท่านอาจารย์เอาไปสังเคราะห์
พบว่ามันมีกลิ่นฉุนและไอ้เจ้ากลิ่นฉุนเนี่ยถ้าดมเข้าไปในร่างกาย
เสี่ยงด้วยอาจจะเกิดโรคมะเร็งได้
มันเป็นใยสังเคราะห์โพลิเมอร์ อาจารย์ก็ตรวจสอบให้
ได้ประมาณนี้อ้าวพอได้ข้อมูลแบบนี้คุณศิราบอกว่ายังไง
คุณศิราชี้แจงเลยค่ะตัวเองน่าจะเป็นหนึ่งในเหยื่อ
เพราะว่าสั่งมาจากโรงงานโดยตรงเขายืนยันนะ
สั่งมาจากโรงงานโดยตรงแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าโรงงานเนี่ย
มันได้มาตรฐานหรือเปล่าแต่ตอนที่คุยกันเนี่ยเขาบอกว่า
เราผลิตหน้ากากอนามัยได้มาตรฐานคุณศิระก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวตอนนี้จะต้องไปดูความชัดเจนก่อนจะต้องไปตรวจสอบก่อนนะคะ
เกี่ยวกับคุณภาพการผลิตของหน้ากากอนามัยที่ตัวเองแจกออกไปค่ะ
ก็เข้าใจความหวังดีของคุณศิระนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาหวังดีแบบนี้
แล้วกลายเป็นว่ามาซ้ำเติมชาวบ้านอยู่เฉยดีกว่านะแนะนำ
ทีนี้เรื่องของการจัดการปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์สิบเก้า
ตอนนี้มันไร้ทิศทางสเปะสปากมาก
หลายหน่วยงานทำงานทับซ้อนกันเอาแบบนี้นำเสนอแบบนี้ดีไหม
ตั้งคณะกรรมการกลางมาเลยหนึ่งชุดแล้วก็แก้ปัญหาแบบบูรณาการร่วมมือกันนะคะ